เรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในจีวรของพระสงฆ์ดีกว่า
ไม่อยากจะบอกเป็นพระใช่ไหม ใช่
ดูรูปกันแล้วกันครับท่านผู้ชมครับรูปนี้ฮะมีคนที่เผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์
บุคคลที่มีลักษณะท่าทางก็คือเป็นพระพิสุสงฆ์นี่แหละนะครับ
ขวดเบียร์กระดกขวดเบียร์แบบนี้เลยนะครับ
ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับชายคนหนึ่งในผ้าเหลือง
นะครับกระดกขวดเบียร์เข้าปากแล้วก็ คนที่โพสต์ภาพเนี่ยได้ระบุข้อความ
บางช่วงบางตอนนะครับบอกว่าเป็นถึงมหา บอกว่าเป็นถึงมหาเลยนะ
ตอนเช้าต่อหน้าโยมทำตัวดีตกเย็นดื่มเบียร์กินเหล้า
มีหลักฐานพร้อมแต่ทำอะไรไม่ได้ ระบุชื่อไว้ด้วย
เป็นวัดแห่งหนึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครปฐม ค่ะ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะคือแบบนี้ไม่ต้องสื่อว่าผิดไม่ผิดอะ
คืออาจจะไม่ใช่ว่าโอ้โหอาบัติถึงขั้นปรชิกต้องพ้นจากความเป็นพระโดยทันที
แต่แบบนี้มันก็ไม่ไหวอะ วันนี้คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนครปฐมเลยนะครับไปที่วัดที่คนที่เขาโพสต์
ได้อ้างถึงว่าคือวัดแห่งนี้ค่ะเพื่อไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่ว่าบรรดาผู้ที่อยู่ที่วัด คือเราก็พยายามจะถามหาท่านเจ้าวาด
นะจะได้สอบถามพูดคุยว่าเออตกลงแล้วเป็นพระที่วัดไหม
จริงไม่จริงอะไรยังไงอ่าท่านเจ้าวาดไม่อยู่ฮะค่ะอ่า
ก็เลยเอารูปของพระที่ถูกแชร์เนี่ยที่ดื่มเบียร์อยู่
ไปสอบถามจากชาวบ้านจากพ่อค้าแม่ค้าในระแวกวัด
ว่ารู้จักไหมเคยเห็นไหมชาวบ้านโอ้โหบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยครับ
ใช่เลย พระที่วัดนี่แหละแต่เป็นพระลูกวัดนะ
ไม่ได้ถึงขั้นมาหงมาหาอะไรนะครับอย่างชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่า
เขาอยู่ระแวกวัดนี้มาร่วมสิบปีแล้วนะครับ ภาพนี้เป็นสิ่งไม่เหมาะสมอย่างมาก
เพราะว่าเมื่อตัดสินใจมาบวชพระหันหน้าเข้าทางธรรมแล้วต้องละทางโลก
นะหากทำแบบนี้มันทำให้เกิดความเสื่อมศรัทธา ต่อพระพุทธศาสนาแล้วก็พระสงฆ์

มันไม่ดีงามสำหรับที่เราเป็นอะไรเป็นพระ เนี่ย ยังไม่สมควรที่จะ ทำอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ย เราต้องมันไม่เหมาะสมครับ เนี่ย เราจะต้อง ละทางนี้ซะแล้วก็ไปคิด ทางธรรม
มันก็เสื่อมคาศรัทธาไปเพราะว่าเราเคย เราเคยแบบนี้
เราก็ต้องละเว้นไว้ที่เดือดโมโหอะไรเราก็ต้องละเว้นไว้ช่วงนี้
จะได้สอบถามข้อเท็จจริงกันอ่าก็รออยู่นานแล้วครับ
จนมี น่าจะเป็นกรรมการวัดนะฮะ หรือไม่ก็คนที่เกี่ยวข้องกับทางวัดนั่นแหละ
แต่ยืนยันว่าเจ้าวาดไม่ได้ปล่อยประละเลยจัดการปัญหาแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวจับศึกแล้ว พระที่อยู่ในรูปที่กระดกเบียร์เนี่ย
เดี๋ยวจับศึกเลยนะครับ ก็เลยไปถามจากทางผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา
จังหวัดนครปฐมนะครับนายบุญเชิดกิติธรางกูล ซึ่งผอสำนักพุทธนครปฐมบอกว่า
เรื่องนี้ได้ลงพื้นที่ไปกับตำรวจไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับรักษาการเจ้าอาวาสวัด
กับพระที่อยู่ในรูปแล้ว ซึ่งพระที่อยู่ในรูปยอมรับว่าเป็นภาพของตัวเองจริง
โดยภาพนี้มีเพื่อนพระด้วยกันที่เคยบวชด้วยกันเนี่ยถ่ายเอาไว้
แต่ตั้งแต่ปีที่แล้วฮะสองห้าหกหนึ่งแล้วเพื่อนพระคนนั้นก็ศึกออกไปแล้ว
คาดว่าเพื่อนพระคนนั้นจะเป็นต้นทางของการเอารูปไปโพสต์ในสังคมออนไลน์
เพราะว่าตอนนั้นอยู่ด้วยกันแค่สองคน พระที่ปรากฏในภาพก็ยอมรับว่า
เดี๋ยวตัวเองจะศึกล่ะนะโดยเชื่อว่าที่ถูกเอาภาพไปเผยแพร่
ก็เพราะว่ามีเหตุความไม่ลงรอยกัน
คุยกับทางท่านเจ้าวาดนะก็ทางเจ้าวาดท่าน ได้เรียก พระ
ที่ปรากฏทางสื่อออนไลน์นะว่าเป็นภาพของท่านจริงไหม ครับ
ซึ่งท่านก็จะรับเป็นพระของท่านจริงนะ
แต่ไม่ได้เอ่อกระทำการเอ่อ
ดื่มน้ำเมาเป็นจริงเป็นจังเป็นกิจ เป็นอาจินนะ
ก็ยอมรับว่ายอมรับว่ามันไม่เหมาะสมนะซึ่งหลวงพ่อเจ้าวาดก็บอกว่า
ก็ให้ท่านพิจารณาตัวเองเพราะว่าการดื่มน้ำเมาเนี่ย
มันก็เป็นอาบัติเบานะ ซึ่งท่านก็พิจารณาแล้วท่านก็ขอลาสิกขา
เพื่อรักษาเกียรติภูมิของวัดและกบศาสนาเป็นเป็นซึ่งสอบถามและทราบว่าเป็นพระเมื่อ
เมื่อเมื่อเมื่อปีที่แล้วมั้งว่ากันนะทราบว่าอย่างนั้นนะฮะ
คือการดื่มสุราของมืนเมามันผิดกฎของสงฆ์เรื่องของการอาบัติแล้วฮะ
แต่เป็นอาบัติเบาอาบัติปาจิตตีปรงอาบัติได้แต่มันก็ไม่เหมาะ
ไม่ควรเกิดขึ้น นะทางพระ รูปนี้เขาก็เลยตัดสินใจว่า มันไม่เหมาะค่ะ
ที่รักษาการเจ้าวาดบอกว่าเดี๋ยวจะจับศึกแล้วนะครับ ค่ะ
คือความจริงต้องขอบคุณเพื่อนของพระรูปนี้นะค่ะคือทะเลาะอะไรกันไม่รู้ล่ะ
แต่อย่างน้อยก็เอาภาพมาโพสต์เนี่ยทำให้เห็นว่าเออมีพระแบบเนี้ย
ใช่จะไปโทษคนโพสต์ไม่ได้ค่ะเราทุกคนต้องละอายเกรงกลัวต่อบาป
ไม่ว่าจะในที่ลับหรือที่แจ้งคิดว่าไม่มีคนเห็นอยู่กับเพื่อนสองคนทำอะไรก็ได้
มันไม่ได้ไง ต้องขอบคุณเขาด้วยที่เขาโพสต์ไม่งั้นก็ไม่รู้ไง
แล้วพอสำนักพุทธที่นครปฐมบอกโอ้โหพระรูปนี้บอก
คือดื่มเป็นอาจินคือดื่มตลอดไม่ใช่ว่าดื่มอยู่ครั้งเดียวแล้วถูกถ่ายรูปดื่มตลอด